คุณผู้ชมมีคลิปคลิปหนึ่งร้อนมากตอนนี้ในโลกโซเชียล
ผู้ชายกลุ่มหนึ่งลักษณะผมเกลียนใส่เสื้อยืด

แต่เครื่องแบบที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมันชัดเจนว่าเขาเป็นอะไร
แล้วก็มีการให้ทิพย์คือเอาเงินไปใส่ที่บริเวณหน้าอกที่

แล้วก็มีการเอาเงินทิพย์ใส่หน้าอก

คลิปนี้มันออกมาไปดูฮะ

ข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างนี่ค่ะ

เต้นโอ้โห แล้วก็เอาจริงถ้าเกิดว่าไปดูคลิปที่โซเชียล
ดังก็แชร์กันเนี่ยไม่ได้เบลอหน้าเบลอตาเห็นภาพชัด

นี่แหละกำลังพูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียลตอนนี้
ก็เป็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่ผมสั้นเกลียนอย่างที่เห็น
เยอะหลายคนร่วมปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน
ผู้หญิงก็ร้องไปเต้นไปชุดนุ่งน้อยห่มน้อยรูดสาวแบบนี้
แล้วก็ก็มีการดื่มกินกันแหละครับนะฮะโคโยตี้ก็เต้นกันไป
ก็สวมชุดว่ายน้ำเต้นลักษณะวาบวิวแบบนี้แหละนะครับ
แล้วก็มีหลายท่านที่เอาทริปไปให้กับนักร้องนะ
เหน็บที่บริเวณด้านบนที่หน้าอกแล้วก็ที่กางเกงด้านล่าง
เพื่อนก็ส่งเสียงเชียร์กันนะครับ
คลิปนี้มันยาวประมาณสามนาทีกว่านะใช่ใช่ยาวมากยาวมากเออ
คือเห็นพฤติกรรมหมดเลยอะแล้วที่แรกพอดูก็แบบเอ้ย
ถ้าเกิดบางคนบอกว่าคิดในทางดีคลิปเก่าหรือเปล่า

แต่จะบอกว่าเนี่ยการที่มันมีการปาร์ตี้แบบนี้

ไม่ใส่สักคนไม่ใส่หน้ากากอนามัยสักคน
แต่ผู้ชายกลุ่มนี้เนี่ยบางคนก็เป็นเสื้อโปโล
แต่ว่ามีตราของหน่วยงานที่สังกัดอยู่ในตรงหน้าอก
เมื่อกี้เห็นไหมเดินผ่านกล้องเนี่ยชัดเจนว่าชุดอะไร
บางคนครึ่งท่อนข้างบนเสื้อยืดข้างล่างเสียกากี
แต่บางคนใส่เต็มยดเลยแล้วก็มีเสื้อทับอีกทีหนึ่ง
ลักษณะส้มเหลืองเมื่อกี้ที่เดินผ่านกล้องไป
คนก็ตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือเปล่า
ท่านท่านทั้งหลายบางคนในเครื่องแบบอยู่เลย
เวลางานหรือเปล่าไม่ทำการทำงานกันเหรอ
หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่อะไรแบบนี้
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปแน่นอนครับ
คุณผู้ชมตำรวจนะฮะในคลิปนี้
ทำให้ท่านพลตำรวจตรีจิตรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานฐานะเป็นโคศกบรชน.
ออกมาชี้แจงแถลงไขให้ฟังเลยว่ายอมรับคลิปที่เห็น
ตำรวจจริงทั้งนั้นเออนะฮะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนานหรือยังคุณทัศนัยสรุป

ถูกต้องนะฮะแล้วก็จากการตรวจสอบ
งานที่เขาปาร์ตี้กันมันอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แถวริมถนนประเสริฐมนุกิจยี่สิบสามเมษายน
เขาจัดงานตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม

เป็นงานเลี้ยงของตำรวจในสังกัดกองบังคับการ

ที่เขาสำเร็จการศึกษาในการอบรมหลักสูตรหนึ่ง
ก็เลยจบปุ๊บก็เลยต้องฉลองกันหน่อย

คือท่านกำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่ในเวลางานหรือเปล่า
มันอยู่ในช่วงนอกเวลาการปฏิบัติหน้าที่แล้ว

แต่การจัดและการกระทำบางอย่างยอมรับมันไม่เหมาะสม

ก็มียัดข้างบนยัดข้างล่างอะไรแบบนี้

ก็ดันก็มีการถ่ายคลิปมาลงโซเชียลซะไง
ใช่ค่ะคือสามนาทีเห็นชัดเลยนะ

ล่าสุดมีการสั่งการให้ท่านพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
ตั้งกรรมการเลยทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วต้องรายงานผลไปภายในเจ็ดวัน
ถ้าพบว่ามีความผิดก็ต้องดำเนินการตามระเบียบนะฮะ
ดำเนินการอย่างเคร่งครัดต่อไป
ถามว่าจัดงานอย่างนี้ได้ไหมได้
ถ้าไม่ใช่เวลางานและต้องอยู่ในสภาวะที่มันเหมาะสม
คุณไม่ใส่หน้ากากด้วยบางคนใส่เครื่องแบบไปด้วย